ถึงเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยนะคะ
ก็อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากต้องการความสะดวกสบาย

ซึ่งแน่นอนค่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าโรงพยาบาลรัฐ
แต่เรื่องนี้นะคะก็มีการได้ร้องเรียนนะคะ
ไปยังกรมการค้าภายในเรื่องของการรักษาพยาบาล
ของโรงพยาบาลที่มีค่ารักษาแพงเกินจริง
นายประโยชน์เพ็ญสุดรองอธิบดีกรมการค้าภายใน
ก็เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้กรมการค้าภายใน
ก็อยู่ระหว่างการหารือกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
กระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล
แพงเกินจริงของโรงพยาบาลเอกชน
หลังจากที่ทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้ร้องเรียนมา
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ารักษาพยาบาล
ตามโรงพยาบาลเอกชน หกสิบสอง แห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็นำข้อมูลมาพิจารณาหาแนวทางดำเนินการต่อไป
เรื่องต้นนี้นะคะก็มีแนวคิดให้จัดทำแอปพลิเคชัน
เปรียบเทียบค่ารักษาพยาบาล
และค่ายาสำคัญสำคัญของแต่ละโรงพยาบาลค่ะ
โดยจะนำร่องในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน
และเชื่อว่าถ้าหากมีการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส
ให้ประชาชนสามารถเข้าไปศึกษาและเปรียบเทียบราคาได้
ก็จะทำให้เกิดการแข่งขันและลดปัญหาค่ารักษาพยาบาลที่แพงเกินจริงได้นะคะ
แต่ว่าปัจจุบันตามข้อกำหนดของกระทรวงพาณิชย์
โรงพยาบาลต่างนั้นก็ต้องปิดป้ายแสดงราคาค่ารักษาพยาบาล

หรือให้ปรากฏบนเว็บไซต์ของโรงพยาบาล
เพื่อให้ประชาชนที่จะเข้ารับการรักษาได้รับทราบ

ถ้าหากว่าทางโรงพยาบาลไม่ปฏิบัติตาม
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ
ส่วนการกำหนดราคายาและอัตราค่ารักษาพยาบาลที่เหมาะสมนั้น
ควรให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ดำเนินการ
เนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยตรงค่ะ
ด้านนางปริยนันล้อเสริมล้อเสริมวัฒนา
ประธานเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์เปิดเผยว่า
ปัจจุบันได้รวบรวมรายชื่อกว่า ห้าหมื่น รายชื่อ
เพื่อเตรียมร้องเรียนเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่แพงเกินจริงของเอกชนหลายแห่งนะคะ
ทันทีที่จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการแพทยศภาคนใหม่ชุดใหม่

เคยมีการรวบรวมรายชื่อ สามหมื่นห้าพัน รายชื่อแล้ว
ซึ่งนำรายชื่อเหล่านี้ไปร้องเรียนต่อกระทรวงสาธารณสุข
แต่ก็ไม่เกิดความคืบหน้าใด
ก็เลยเชื่อว่าถ้ามีรัฐบาลชุดใหม่

จะมีการบรรเทาปัญหาเหล่านี้ลงไปได้นะคะ
เรื่องการแสดงราคานี้จริงก็สำคัญนะ

แต่ถ้าเกิดว่ามีแอปพลิเคชันมาอันนี้ดีนะคะ
เปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบเรื่องค่ายาของแต่ละโรงพยาบาล
จะได้รู้เหมือนเป็นราคากลางอะเนาะ ค่ะ